มาต่อกันที่สาวคนนี้ไม่โสดแล้วนะคะ
คุณผู้ชมค่ะสำหรับใบเฟิร์นพิมชนก

ต้องหัดทำเสียงแบบนี้นะงุ่มงำงำ

มันต้องมีแบบประมาณนี้แหละ

ภาพล่าสุดเนี่ยคุณผู้ชมค่ะเป็นภาพเบิร์ตเดย์เนาะ
หวานใจอย่างหนุ่มนายนพัฒน์เขาจัดให้กับใบเฟิร์น
ใบเฟิร์นเขาก็เลยงุ่มงำของเขาแบบนี้

จะต้องแบบมีข้อควายกับเยอะยักษ์เยอะ
นะคะยักษ์นะคะที่ยักษ์ขาอะไรแบบนี้ ความเขินมันทะลุผ่านตัวหนังสือจริงๆคุณผู้ชมค่ะ ค่ะ
งุ่มงำขอบคุณนะคะ เรียกว่าเป็น birthday ปีแรกในฐานะแฟน
หนุ่มนายนพัฒน์เนี่ยเขาทำให้กับหวานใจคนสวยใบเฟิร์นพิมชนกคุณผู้ชมดูสิ
เค้กน่ารักมากนะเป็นก้นน้องหมาตัวโปรดของสาวใบเฟิร์นอะ
ถ้าเกิดว่าใครติดตามดูอยู่จะรู้ว่าใบเฟิร์นเนี่ยรักน้องหมาเขามาก
เรียกว่าเป็นผู้ชายที่เก็บรายละเอียดมากเวอร์คือของจริงไม่รู้ว่าโมเมนต์เนี้ยจะหวานแค่ไหน
แต่ดูจากภาพแล้วอุ้ยมันฟินเหลือเกินค่ะหนุ่มนายก็ล่อหล่อ
ส่วนใบเฟิร์นเองก็สวยสดใสหน้าตาอิ่มใจแบบนี้
เจ้าตัวบอกว่าขึ้นหน้าขึ้นผมตั้งแต่บ่าย คือรู้ว่าแฟนเนี่ยจะเตรียม birthday ให้
ก็เลยแต่งหน้าทำผมตั้งแต่บ่ายไปเลยแม่ ใช่ค่ะ ความตื่นเต้นน่ะเนาะ
ส่วนของขวัญแทนใจค่ะสมกับเป็นนายนพัฒน์จริง
เพราะว่ามาถึงสองกล่องเออจัดเต็มให้เลยนะคะ
กล่องนึงเนี่ยเป็นรูปวาดคู่กันในสถานที่ที่หนึ่งที่เป็นที่พิเศษของทั้งคู่ โรแมนติกจังเลยอะ
อีกกล่องนึงหลายคนเดาว่าแหวนหรือเปล่าเพราะเห็นใบเฟิร์นแบบชูนิ้วออกไปแบบนี้เห็นไหม
ใบเฟิร์นบอกอุ๊บไม่บอกดีกว่า เอ้ยไม่ใช่พี่หนุ่ม
พี่หนุ่มกัญชัยยังเข้ามาแซวเลยว่าอุ้ยแบบว่ากรีดนิ้วขนาดนี้ต้องสวมแหวนแล้วมั้ง
ใช่จะเป็นอะไรไปฟังเสียงของใบเฟิร์นกันดีกว่าค่ะ
จริงเขาเป็นคนที่ทำอะไรอย่างนี้อยู่แล้วนะโดยปกติเนี่ยเขาก็จะมีจองร้านหาร้านพาเราไปทานข้าว
เรามีโอกาสว่างพร้อมกันอะไรอย่างนี้วันนี้ก็เป็นวันที่น่ารักอีกวันหนึ่ง
เสียงยี่เป่าไหนอะ เขาก็มี

แบบเออเนี่ยพาพูดอะไรก็ไม่รู้อะไรอย่างนี้

นานเลยตั้งใจเลย แต่งตัวแต่งกี่โมง

อะไรนะ คนมีความรักมันก็ยังใช้งองูเยอะอย่างนี้
งุ้ยงุ้งงิ้งอะไรอย่างนี้เนาะ
ใช่อีกหนึ่งโมเมนต์คุณผู้ชมค่ะที่ดีต่อใจเหลือเกิน
คือภาพที่หลายคนแชร์ตอนที่ใบเฟิร์นกับใหม่ดาวิกา
เขาปะกันที่สนามบินที่ฝรั่งเศสก่อนจะเดินทางกลับไทย
คือเมื่อก่อนเนี่ยถ้าย้อนกลับไปเมื่อก่อนเขาทั้งคู่สนิทกันมากนะ
หลายคนจำได้ที่ทั้งคู่มีโมเมนต์อยู่ด้วยกันบ่อย
เพราะเขามีผู้จัดการคนเดียวกันก็คือพี่ก้าว
แล้วหลังจากที่ใบเฟิร์นเนี่ยแยกตัวเองมาดูแลตัวเองเนาะ
ความสัมพันธ์ของใหม่กับใบเฟิร์นก็ดูจะจืดจางลงไป
จนหลายคนเมาส์ว่าอุ๊ยคู่นี้เขาเกาเหล่ากันหรือเปล่าอะ
แต่ภาพที่เห็นภาพนี้ก็ทำให้แฟนชื่นใจแล้วนะคะว่า
ทั้งสองคนเนี่ยเขายังแฮปปี้กันเหมือนเดิมยังรักกันเหมือนเดิม
สยบข่าวเก่าได้เลยนะคะเพราะว่าทั้งคู่เนี่ยต่างแยกย้ายกันไปเติบโตในแบบของตัวเอง
และตอนนี้ทั้งคู่ก็เป็นนางเอกคุณภาพประดับวงการบันเทิงไทยด้วยนะคะ
คือเขาไม่ได้แข่งกันแต่เขาพัฒนาตัวเองไปเติบโตในแต่ละเวที่เลือกกันไป
ไม่หรอกคนที่เมาส์เพราะว่าอะไรไม่ได้มีรูปคู่กันบ่อยไง
ก็เขาแยกกันไปทำงานเอาจริงไม่ต้องมีรูปคู่ก็ได้เขาก็ทักแชทคุยกันอยู่บ่อย